เรื่องนี้ก็สะเทือนใจนะคะแล้วก็เป็นคำถามคาใจของคนเป็นพ่อคนหนึ่ง
เมื่อลูกสาวของตัวเองเนี่ยตายแบบปริศนา
ลูกมีลักษณะอาการเหมือนแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ก็ไปโรงพยาบาลพ่อก็ตามไปทีหลัง
ปรากฏว่าคือลูกเนี่ยหมอบอกคือพยาบาลบอกต้องใส่เหมือนลักษณะเหมือนท่อช่วยหายใจ
แต่ลูกปฏิเสธที่จะใส่แล้วพยาบาลเลยบอก
ถ้าไม่ใส่มันก็จะส่งตัวไปรักษาต่ออีกที่ไม่ได้
สุดท้ายไม่รู้ยังไงคือพยาบาลเชิญพ่อออกจากห้องพ่อเล่า
แล้วแอบเห็นว่าเหมือนลูกสาวโดนฉีดยาบางอย่าง
มารู้อีกทีอ้าวเป็นยาสลบแล้วลูกตายค่ะหลังจากนั้น
นี่เลยเป็นคำถามคาใจของคนเป็นพ่อว่าลูกเสียชีวิตได้อย่างไรนะคะ
ผู้เป็นพ่อท่านนี้คือคุณสุชาติมีพร้อมออกมาร้องสื่อขอความเป็นธรรมนะคะ
หลังจากที่นางสาวนะคะวรสามีพร้อมลูกสาวของเขาค่ะ
เสียชีวิตอย่างที่เล่าให้ฟังก็พอเหนื่อยหอบ
ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแต่กลายเป็นลูกมาตายแบบนี้
พ่อเล่าพ่อเนี่ยตามไปทีหลังแต่ลูกเนี่ยไปก่อนเพราะมีน้องชายพาไป
ตอนไปถึงเอาจริงพ่อเล่าว่าลูกยังพูดคุย
ยังสามารถที่จะสื่อสารได้ยังดูมีสติดีทุกอย่าง
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่บอกต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
จะได้รักษาส่งตัวไปรักษาต่อที่อื่นแต่ลูกไม่อยากใส่
หลังจากนั้นคือพ่อก็ถูกเชิญให้ออกจากห้อง
ก่อนที่จะได้ยินเสียงลูกโวยวายเลยไปแอบดู
เห็นว่าลูกสาวถูกมัดแล้วถูกสอดท่อรวมถึงมีการฉีดยาให้ลูกด้วย
หลังจากนั้นลูกก็หมดสติค่ะ
อย่าความพูดเจ๋ยรู้ถ้าพ่ออยู่ท่านพิษนาธิถ้าพ่อมาบอกผมว่ารู้ไม่ได้เจ๋ยเลยจิตเต้นเลย
ซึ่งการเสียชีวิตของลูกในครั้งนี้เราคิดว่ามันมาจากยานอนหลับแต่ว่าเขาฉีดไปหรือเป็นเปลือ
ผมติดใจว่าเป็นยาเลยแค่ว่า ที่ลูกผมถึงกับว่าไปพนันเลย
ทีนี้แน่นอนแหละพ่อนะคะก็ต้องไปที่โรงพยาบาลนะคะที่พื้นที่อำเภอชัยบุรีไปสอบถามถึงความรับผิดชอบ
โรงพยาบาลก็บอกว่ามันเป็นการรักษาตามขั้นตอน ปกติรักษาแบบนี้ฉีดยาแล้วใส่ท่อ
ส่วนอื่นเนี่ยทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้พูดอะไรพ่อก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไปร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมของจังหวัดสุราษฎร์
ทีนี้ก็มีข้อมูลเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะจากทางด้านของน้องชายของผู้ตาย
ก็เล่าว่าเหตุการณ์เกิดช่วงห้าทุ่มเศษพี่สาวเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกแล้วมาบอกตัวเองหายใจไม่สะดวก
ตัวเขานี่แหละก็เลยพาพี่ไปโรงพยาบาลพอไปค่ะเขาบอกว่าพี่สาวเนี่ยเดินลงจากรถแบบปกติ
เรียกว่าช่วยเหลือตัวเองได้ทุกอย่างกระทั่งเดินไปทำบัตรผู้ป่วยเองได้ด้วย
เลยไม่แน่ใจว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมถึงมาสูญเสียพี่แบบนี้ที่ผ่านมาพี่สาวเนี่ยเคยมีอาการลักษณะนี้ สองสาม ครั้ง
แต่ไม่เคยถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลนะคะส่วนพ่อเองก็เหมือนกับให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าตัวลูกสาวเนี่ยก็มีโรคประจำตัวอยู่คือเป็นโรคเบาหวาน
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังไงเราต้องรอฟังคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ ครับ